เริ่มกันที่เรื่องที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ค่ะก็กำหนดโคต้านักเตะเยาวชนในทีมสำรองของไทยลีกหนึ่งและสองนะคะ
ให้ลงสนามในการแข่งขันฤดูกาล สองพันสิบแปด
เพื่อปัญหานักเตะทีมชาติ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็กำหนดนะคะ
ที่ส่งทีมเข้าแข่งขันในไทยลีกสี่
ต้องส่ง สิบเอ็ด คนแรกที่เป็นนักเตะไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

และอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนาม สาม คน
ขณะที่ทีมชุดใหญ่ของไทยลีกสี่นะคะ
จะต้องส่งผู้เล่นไทยอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีลงสนามเป็นตัวจริงสามคน
เพื่อให้เยาวชนได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นค่ะ
ก็มีด้วยกันสิบสองทีมด้วยกันนะคะ
ก็นำทีมมาโดยบุรีรัมยูไนเต็ดชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็การท่าเรือค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการ
โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกนะคะว่า
เพิ่มโคต้าเยาวชนก็จะช่วยเพิ่มตัวเลือกให้กับนักเตะทีมชาติไทยในอนาคตด้วย
หลังจากทำผลงานได้ไม่ดีในการแข่งขันระดับนานาชาติค่ะ
ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ทำผลงานได้ไม่ดีนะคะก็คือการขาดแคลนตัวเลือก
หลังจากที่ดาวรุ่งส่วนใหญ่ในหลีกสูงสุดไม่มีโอกาสได้ลงสนามเท่าที่ควร
แต่ว่าการแก้ไขปัญหาแบบนี้ก็ต้องใช้เวลามากกว่า หนึ่งถึงสอง ปีกว่าจะเห็นผลค่ะ
มาต่อกันที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่ตกรอบแรกในศึกชิงแชมป์เอเชียที่จีนนะคะ
ก็จะเชิญทีมงานผู้ฝึกสอนเข้ามารายงานการทำหน้าที่ในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ
ก่อนที่นายวิทยาลหกุลประธานเทคนิคก็จะเป็นผู้ประเมิน
จะถูกประเมินครั้งแรกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือความคืบหน้ากรณีซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันสิบ
จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในวันนี้แหละค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็นัดประชุมเจ็ดบริษัทที่ให้การสนับสนุนนะคะ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและก็สำนักสลากินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งการประชุมในวันนี้ก็มีสองวาระสำคัญนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือการเลือกสถานีโทรทัศน์ที่จะได้รับสิทธิ์ถ่ายทอดสดการแข่งขันค่ะ
ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดก็สามารถได้สามารถติดตามได้ในเรื่องรอบขอบสนามเย็นวันนี้ประมาณ ห้าโมงยี่สิบ เป็นต้นไปค่ะ